มาว่ากันที่เรื่องของความเชื่อตัวเลขดีกว่า
คุณคุณจะอะไรก็ได้คุณไม่สนใจเลยใช่ไหม
สนใจใครทะเลาะกันก็เรื่องของเขาจะเรียกอะไรก็เรียกกันไปนะ

เพราะว่าวันที่หนึ่งเราจะเรียกว่าคุณคุณและคุณอ่า

วันนี้ผมมีมาฝากหลายที่เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านช่วยผมเล่าด้วย
คุณผู้ชมติดตามไปด้วยถ้ามองเองชัดเจนก็มองไป
ถ้ามองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ในเฟซบุ๊ค

คุณมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ในเฟซบุ๊คว่า

เอาให้ไปดูที่แรกไปดูบรรยากาศกันก่อน
เขามีเรื่องของการประทับร่างทรงต่างนานาคุณผู้ชม

นี่ก็มีการประทับร่างทรงผู้หญิงหลายคนทีเดียวนะครับ
ในงานบุญกระถิ่นที่วัดใหม่บ้านโคกอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะ
ทางวัดเขามีการนำหัวหมูมาร้อยหัวครับ
บวงสวงองค์เทพเทวาอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่
เขาบอกว่าเป็นทุกสายยานบารมีมาร่วมงานบุญทอดกระถิ่นตามความเชื่อของชาวบ้าน

ชาวบ้านก็ไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียนด้วยอายุเป็นพันปี
คือพ่อปู่ทองคำแล้วก็แม่ย่าสุวรรณเกษร

ว่าพ่อปู่กับแม่ย่าให้โชคกันมาถูกกันนักต่อนักแล้ว
นี่นะฮะเนี่ยฮะลำเต็มไปหมดเลย
สำหรับต้นตะเคียนคู่พ่อปู่ทองคำมีอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ปี
ความยาวเก้าเมตรขนาดสามคนโอบ
ส่วนแม่ย่าสุวรรณเกษรอายุ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ปีความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตรขนาดสามคนโอบเช่นเดียวกัน
อยู่กลางแม่น้ำปลาจีนต่อมามีการไปเข้าฝันชาวบ้านที่อ่างทอง
บอกว่าให้นำขึ้นมาจากน้ำหน่อย
ชาวบ้านก็ออกไปตามหาจนกระทั่งไปเจอ
ปู่ย่าก็เลยอันเชิญขึ้นมาที่วัดโคกมรุม
แต่ว่าเรื่องนี้เขายังไม่ได้บอกว่าเขาเห็นเป็นเลขเป็นลงอะไรก็แล้วแต่ความเชื่อคือ
แล้วก็มีขันน้ำมนต์ นี่นี่นี่โอ้ยชัดทีเดียวฮะ ชัด นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวตัวซี ยอยักษ์ คุณนี่ยอยักษ์ชัดเลย ดิฉันก็เห็น
เห็นอะไร เห็นน้องเสื้อเขียวยืนอยู่ในอ่างเนี่ย เงามันสะท้อน เนี่ย
เนี่ยไม่แปลกใจทำไมไม่โชคดีเหมือนเขาเอาไปต่อกันเลย
เออพาไปที่ศาลา ศาลา ท่าศาลานครศรีธรรมราชคนแถวบ้านฉันเรียก
ไปกันเยอะเลยนะคะดารานักแสดงไปร่วมทำบุญกันค่ะ
ก็มีคุณนกอุศนีคุณกิกดะนายคุณอ้วนรังสิตไปกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
เขารวบรวมเงินทำบุญจากการทอดกระถิ่น
เพื่อไปสมทบทุนสร้างพ่อแดงองค์ใหญ่หลวงพ่อแดงนะคะ
เป็นอดีตหลวงพ่อเป็นอดีตเจ้าวาดที่วัดนี้
แหละค่ะอายุท่านคือคือ๑๑๙ปี

อันนี้ข้อเท็จจริงเราบอกกันแบบนี้
คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องของดวงล้วน
ใครเชื่อไม่เชื่อดิฉันก็สุดแล้วแต่เอาแต่เป็นว่า
คนแถวบ้านคนที่ไปร่วมทำบุญ

เชื่อเขาเชื่อว่าสองเลขนั้นจะนำมาซึ่ง
ความเป็นโชคดีสิริมงคล

นครปฐมถ้าคุณไม่ไปที่นี่คุณมาไม่ถึงแน่นอนนะคะในช่วง
เวลาใกล้ลอตเตอรี่ออกค่ะวัดสว่างอารมณ์พระอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ยมาประกอบพิธีบวงสรวงพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา
พญานาคาราชเปิดคุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์
เขาจะประกอบพิธีกันทุกวันอาทิตย์ไงคุณ
เมื่อวานนี้อุ้ยนักเสี่ยงโชคเนี่ยนะร่วมพิธีกันแน่นขนาด
หาตารางทางเดินไม่เจอเลยจ้ะเครื่องบูชาเขาเนี่ย
เป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็มะพร้าวนะคะซึ่งนี่นี่นี่มาดูเลยเห็นไหม
ในการประกอบพิธีเนี่ยนะคะมีกลุ่มดารานักแสดง
โบนัสมัสตะคีนักแสดงจากละครเรื่องหลวงตามหาชน
พร้อมด้วยปาร์คพัทรพงศ์สิริธราพงศ์
ศิลปินในสังกัดเนนสามร้อยหกสิบมิวสิกไทยแลนด์
ใบเฟิร์นจากลูกทุ่งไอดอลโอ๊ยคือมากันเยอะค่ะ
ทำบุญกราบไหว้อาจารย์แป๊ะนะคะ
โดยโบนัสเนี่ยเดินขึ้นไปไหว้พระเงินพระทอง

ดูเธอก็จะแวะไปดูเธอก็จะแวะไปดู เดี๋ยวรออ่างน้ำมนต์สักครู่

อ่างน้ำมนต์หน้าตาทอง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

เลขอะไร แล้วมันก็ปรากฏจริงๆอืมเป็นเลขสี่กับเลขสองเขาบอกว่ากำ
ยานเนี่ยมันมันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกำยานเป็นเลขอะไร อ๋อเห็นเห็นเลขสอง
เป็นเลขของกำยานนะคุณผู้ชมเราพูดได้เพราะเป็นเลขข้อได้จริง
เนี่ยมันเป็นขดเป็นซ่องหรืออะไร คือในกำยานแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีเลขระบุ
เหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับโดยคนที่ไปทำพิธีก็บอกว่าครั้งก่อนที่จุดทูปก็มองเห็นเลขแบบนี้แล้วก็โชคดีได้รางวัลกันไปครั้งนี้ก็มาแก้บนอีกแล้วก็มาจุดอีกแล้วก็ได้แบบนี้อีก
ขณะที่เจ้าของโต๊ะทำพิธียังบอกอีกว่าเมื่อคืนเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยฝัน
ฝันว่าทูบกำยานในพิธีเป็นเลขหนึ่งสี่หกตามความฝันของเขา
แต่พอมาปุ๊บมันเป็นเลขนี้ก็แล้วแต่อันนี้เป็นความเชื่อสู่บุคคล
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองเห็นแล้วก็เอาไปคิดว่ามันคืออะไร
ครับอันนี้คือที่เกาะคำชโนธ
คุณผู้ชมยังอยู่กันที่อุดรธานีนะคะแต่เราพาไปที่นี่ค่ะ
วัดป่าสว่างธรรมหรือหลายคนรู้จักตอนนี้
วัดสิริพรอำไพพงศ์นะคะที่อำเภอพิบูรณรักค่ะ
โอ้โหคุณหาก็มีนักแสวงโชคก็มากราบไหว้บูชาแบบนี้
ขอทั้งโชคขอทั้งลาบนะคะ
ทีนี้ตอนนี้วัดนี้เขาบอกว่ามีอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่คนมักจะไปขอโชคขอลาบ

อ๋อ สามเณรคอร์สหลานหลานของพี่นางอืม
คนที่เขาไปกลับไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด

สามเณรฝันบ้างหรือยังอะ
เนรบอกว่ายังยังไม่ได้ฝัน
อย่าเพิ่งถอดใจคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหน

คืออย่างนี้ค่ะงวดที่แล้วเนี่ยสามเณรเนี่ยบอกเลขนะ
เป็นเลขที่พญานาคมาเข้าฝันแล้วเอาเลขนี้ไปบอกชาวบ้าน
ชาวบ้านไปซื้อก็ถูกรางวัล
พอถูกเสร็จปุ๊บเอาเงินที่ได้มาสมทบทุนสร้างบุญสร้างกุศลที่วัด
ทีนี้งวดนี้มาอีกแล้วค่ะเนี่ยคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฝันแต่เขานิมิตร
ก็เลยพิมพ์ใส่โทรศัพท์ให้ดูแบบนี้นะคะชาวบ้านก็เลยถ่ายกันนะคะ
เอามือถือมาถ่ายมือถือของสามเณรคอร์สเอาไว้
นั่นแหละค่ะเลขก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละค่ะ
แล้วสามเณรคอร์สก็บอกด้วยนะคะอย่าโลภมากนะ
อย่าโลภมากนักมักลาบหายอย่าซื้อมากอย่างมงาย
เอาที่พอดี ค่ะทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
ไปส่องที่แผงขายลอตเตอรี่ภายในวัดปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้า
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าคนที่มาทำบุญขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
จะมาถามซื้อเลขยอดกระถิ่นวัดป่าสว่างธรรมคุณ
ซึ่งทอดไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมาใช่ไหม
แรกจากคณะกรุงเทพมหานครเงินทำบุญอยู่ที่หลักล้าน
เลขลงท้ายสามตัว
เขาไปเอาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมา
เลขลงท้ายสามตัว

บอกได้ไหมล่ะเลขบอกได้มันเป็นข้อเท็จจริง
สามตัวท้ายคือแปดร้อยเก้าสิบสองบาท
ใช่แล้วก็ต่อด้วยยอดทำบุญที่วัดที่เพิ่มขึ้น

และรถยนต์ที่ใช้แห่กระถิ่น

สามสองศูนย์นะครับอันนี้ก็บอก
ข้อที่จริงนะเป็นยอดเงินกับทะเบียน
ดิฉันพาไปดูแผงขายลอตเตอรี่ที่เจียงใหม่หน่อยเจ้า

รวมถึงย่านสถานีรถไฟขนส่งอาเขตประตูเชียงใหม่เนี่ยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า

ซบเซากว่างวดที่ผ่านมาอีกสลากเหลือแน่นเต็มแผงเลย
ยกเว้นเลขที่ได้รับความนิยมเช่นแปดเก้า
คนมาแห่หาซื้อกันเกลี้ยงแผงเลยค่ะ
แต่เลขอื่นเหลือบานเลยนะคะ
จากเดิมเนี่ยนะคนที่เคยซื้อกันครั้งละห้าใบ

เขาบอกเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี

พาไปที่นครศรีธรรมราชอีกทีหนึ่งนะฮะ
นครศรีธรรมราชที่บ้านเลขที่สองร้อย
เปิดเป็นร้านขายติ่มซำในอำเภอพรมคิรีนะฮะ

เมื่องูจงอางที่คนปากใต้เรียกว่างูบองหลาใช่ไหม

ไม่รู้ไปไงมาไงล่ะครับไปขดตัวสบายใจเฉิบ
ดันอยู่ถูกที่ซะ

ไม่ตรงตรงหิ้งพระนี่แหละ นั่นไงอุ้ยชูชัน
กู้ภัยก็ต้องไปจับความยาวเขาสามเมตรอะคุณโอ้
เจ้าของบ้านกรีดร้องกันใหญ่เลยนะฮะ
โดยเฉพาะป้าแดงนุ้ยป้าแดงนุ้ย
เป็นเจ้าของร้านกับเพื่อนบ้านไปมุงดูกันจับเสร็จปุ๊บก็ใส่กระสอบไปปล่อย
แดงนุ้ยเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของร้านนี้ก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงแมวร้องดังวิ่งไปมา
อยู่หลังร้านนะหันไปดูตกใจสุดขีดฮะโอ้โหร้องดังลั่นเพราะงูจงอาง
พอชาวบ้านทราบข่าวแน่นอน คุณดูท่าท่าแบบของมันดิ
เนี่ยแล้วบนหิ้งพระ ไปขดดอกบัวมันเป็นภาพที่แบบ แล้วอยู่รอบดอกบัว
ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อะนะเออชาวบ้านก็ทราบข่าวก็ไปดูแน่นอนมันคือมัน
สิ่งที่มันเหลือเชื่อนะงูบนหิ้งพระเนี่ยนะฮะแน่นอนครับ
สุดท้ายบ้านเลขที่ของป้าแดงนุ้ยครับเลขที่สองหนึ่งสอง
กลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาจดจำแล้วก็ว่ากันไป
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะฮะขอให้คุณผู้ชมโชคดี
แต่ย้ำว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคลมีสติกันด้วย
จะทำอะไรก็ว่ากันไป เดี๋ยวตอนเย็นหนึ่งพฤศจิกา
หลังผลออกรู้เรื่อง ค่ะ ไม่เรียกแม่เรียกคุณ
คุณปุ้ยคุณมิ้นนะครับ เอาพอหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชมนะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ